เขาจะไปติดต่อที่คลังสินค้า แต่ ค่ะ

เลี้ยวรถผิดเข้าไปในช่องที่พี่แท็กซี่เขาจอดกัน

แล้วทำไมไม่เปิดไฟเลี้ยว
เดียว

ฮะ
ทำไมไม่เปิด

รู้ว่าที่จอดแท็กซี่ขี่รถไม่ใช่เลี้ยวอย่างเดียว
เป็นไรเปล่า

ไม่ใช่มาโวยวาย

ตอนแรกนึกว่าเขาตะโกนคุยกันข้ามถนนอ๋อเปล่า

อยู่ใกล้แต่ว่ามันไปด้วยแรงโกรธ

แต่พี่แท็กซี่นี่ยังไม่ได้ยินเสียงพี่แท็กซี่เลยนะ
ขับเคลื่อนด้วยความโมโหสุด
หญิงคนนี้คือนางสาววิริยาบุญศรีนาคหรือว่าคุณซาย
คุณไซนี่อายุสามสิบปีนะเป็นคนถ่ายคลิปเอาไว้
คือเธอบอกเธอโวยดังลั่นเลยเสียงเธอเอง
ผู้ชายเสื้อยืดสีขาวดำมีรอยสักลายนะฮะ
ที่แขนที่เข้าไปโวยรถคนขับรถแท็กซี่
พี่คนนี้เนี่ยหูตัว ตัวล่ำเลย สามีใช่ไหม
นายเมธาพัทธอายุสี่สิบปีเป็นสามีของเธอเอง
ค่ะนะฮะในคลิปเนี่ยคุณซายโวยลั่นเลย
คนขับรถแท็กซี่เพราะว่าเธอบอกว่า
คนขับรถแท็กซี่ขับรถปาดหน้ารถตู้ของเธอ

ทีมข่าวนะครับไปสอบถามคุณซายกับสามี

เมื่อวานนี้ประมาณเที่ยงได้เธอกับสามีขับรถตู้ไป
ไปรับสินค้าคือเธอขายของออนไลน์นะครับ
แล้วก็ไปรับสินค้าที่คลังสินค้า
ท่ากัศยานานาชาติสุวรรณภูมิ
ด้วยความที่เธอกับสามีไม่ชินทางนะฮะ
คือไม่ค่อยได้ไปสนามบินว่างั้นเถอะ

สามีของเธอเปิดกระจกไว้ตลอด
เพราะว่าคอยถามรอปภ.
เขาว่าไปทางไหนว่างั้นเถอะ

ไปกลับรถออกมาได้หลงเข้าไปนั่นแหละ
แต่ระหว่างที่ขับรถผ่านจุดจอดรถแท็กซี่
มีแท็กซี่คันนี้สีแดงเธอบอกนะ
ขับอยู่เลนซ้ายสุดขับรถปาดหน้ารถตู้ของเธอ
ที่อยู่เลนกลางหรือเลนส์สองอย่างกระทันหัน
เธอบอกสามีเธอตอนขับรถตอนนั้นน่ะ
ใช้ความเร็วสักยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเอง
ไม่มีการเปิดสัญญาณไม่มีการเปิดไฟเลี้ยวแต่อย่างใด
จะเข้าจอดในช่องของรถแท็กซี่
อยู่ขวาสุดปาดมาซ้ายสุดนะฮะ

จากนั้นสามีก็ค่อยเคลื่อนรถออกไป
แล้วสามีของเธอก็ได้ยินเสียงรถแท็กซี่นะ
อันนี้เธออ้างนะตะโกนมาบอกว่า

ย้ำว่าเธอได้ยินชัดเพราะเธอเปิดกระจกเอาไว้
เพื่อจะถามทางเท่านั้นแหละครับคุณผู้ชมฮะ
สามีของเธอคราวนี้ลงไปต่อว่า
คนขับรถแท็กซี่ตามในคลิปส่วนเธอก็โมโหสุดเหมือนกัน
มาทางนี้คนนั้นก็บอกต้องไปทางนั้นคือมันมั่วไปหมด ประมาณชั่วโมงนึงแล้ว สุวรรณภูมิก็คือใหญ่อะค่ะแล้วส่วน
เวลาเราจะบินไปต่างประเทศเราก็แค่ไปบินไปตรงนั้นเราไม่ได้ไปรับรู้หรอกค่ะว่ามันจะเป็นที่จอดแท็กซี่หรืออะไรนะคะก็เลยหลงเข้าไปถ้ามันเข้าไปไม่ได้เลยรถคนอื่นรถที่ไม่ใช่แท็กซี่เข้าไปไม่ได้เลยรปภหรือยามเขาต้องบอกเราอันเนี้ยเราเข้าไปได้เลยเราก็ขี่ตาม
รถคันอื่นไปเราไม่ได้รู้ไงพี่ เธอบอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่าตอนเกิดเหตุเธอยอมรับ
เธอโมโหสุดเสียงดังเกินไป
เพราะทนไม่ไหวนะฮะที่ถูกด่าก่อน
แล้วเธอก็ยังเดินไปนะฮะไปจับไฟเลี้ยวเนี่ย

เธอยังบอกกับพี่แท็กซี่บอกก็ใช้ได้นี่นะ

จังหวะที่จะเดินไปห้ามสามีบอกป๊าไม่ต้อง
ไม่ต้องแต่เธอไปเองแล้วก็เอามือไปปัดขึ้นปัดลง

เออนึกว่าป๊าไม่ต้อง
ไม่ต้องไปทำอะไรปรากฏว่าเธอไปเองเลย

นี่แหละฮะทำให้หลายคนพอดูคลิปนี้บอกว่า
โอ้โหเธอกับสามีนี้ทำเกินไปหรือเปล่า
ขณะเดียวกันในคลิปเธอก็มีการแบบ
ขอโทษขอโพยนักท่องเที่ยวที่อยู่แถวนั้นด้วย

เธออยากจะวิงวอนชาวเน็ตมองทั้งเหตุและผลหน่อย
ทำไมเธอถึงโมโหสุดเสียงขนาดนั้น
เพราะว่าพี่รถแท็กซี่เนี่ยนะครับ

เงียบปั๊บไม่โต้ตอบอะไรเลยเอาฟังเธออีกที

เพจที่เอาพวกหนูไปลงให้ทัวร์ลงอะ

แล้วก็อยากจะฝากพวกทัวร์ด้วยนะคะ
ว่าการที่จะด่าใครจะมาเม้นอะไรใคร
ให้รู้เรื่องจริงให้อยู่ในเหตุการณ์

หนูก็ขอโทษพวกฝรั่ง ฝรั่งคนไทย
Sorry เขาด้วยนะ Sorry ค่ะ ก็ แฟนผมได้ขอโทษไปแล้วผม

ถ้าผมอะไรอย่างเงี้ย เจ้าท่าเขาก็เลยเจ้าท่าเขามาขอโทษ เขาก็ดีเนาะ เขาบอกว่าเขาจะอบรมเอง
ขณะเดียวกันทีมข่าวก็พยายามจะประสานไปยังต้นสังกัดของรถแท็กซี่คันนั้นเนี่ยนะคันสีแดงนั้นน่ะ
แต่ติดต่อไม่ได้วันนี้เป็นวันหยุดครับนะฮะจะไปเปิด
นู่นสองพฤษภาคมละมั้งนะฮะ ก็เลยไม่รู้ว่าพี่คนขับรถแท็กซี่ในคลิปคือใครนะครับ
ถ้าพี่คนขับเนี่ยท่านนี้ท่านนี้ฮะต้องการจะชี้แจง
เรียนเชิญนะครับไทยรัฐทีวีรออยู่ครับ
ใช่เอาเรื่องนี้จริงถ้าเป็นจริงอย่างที่ฝั่งสามีภรรยาเขาเล่าให้ฟังเนี่ย
เรียนรู้หลายเรื่องเหมือนกันนะหนึ่ง เส้นทางต้องศึกษาให้ดีเนาะ อืม ใช่
สองจะเลี้ยวจะออกจะอะไรไฟเลี้ยวต้องเปิดเนาะเพราะว่ารถทำมาให้
สามเวลามันมีคลิปลงโซเชียลเนี่ยแน่นอนคลิปมันลงมาแค่ช่วงเวลาเวลาเดียว
ใครคุมสติได้คนนั้นชนะจริงนะ
ใช่คือแม้กระทั่งแวบแรกยังไม่มีใครรู้หรอกว่าเรื่องราวเป็นยังไง
แต่พอเนี่ยปรากฏพอคลิปนี้ปล่อยออกไปกลายเป็นทัวร์ไปลงเขากันเอง

อีกฝั่งนึงเนี่ยดูเงียบจังเขาเลยต้องออกมาชี้แจงว่าเอ้ย
เรื่องจริงก่อนหน้านั้นมันไม่ใช่แบบนี้

ก็เป็นกรณีศึกษากันไปนะคะ